เฉพาะเรื่องของการประกาศเคอร์ฟิลล
จำได้ไหมครับเราเริ่มต้นเคอร์ฟิลล์
เมื่อวันศุกร์ที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา
เป็นคืนแรกที่ห้ามประชาชนออกจากเคหสถาน
มาถึงวันนี้ก็เท่ากับสามคืนแล้วนะ

แต่ปรากฏว่ามีคนที่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์
ออกมาใช้ชีวิตและทำให้ตำรวจต้องเข้าจับกลุ่ม
แล้วก็แน่นอนนะครับเมื่อคืนนี้มีที่นนทบุรี

ก็มีประชาชนที่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ด้วย

เพราะเมื่อคืนนี้มีชายหนุ่มสองคน
ไม่รู้จะไปไหนขับรถเข้าไปในวัดคุณ
กงเหล้าแล้วก็เปิดเพลงในรถเสียงดังในวัดเลย
ทีนี้แหละครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

ต้องบุกเข้าไปจับตัวชายหนุ่มสองคนนี้
ที่เปิดเพลงดังอยู่ในรถนะฮะ
ที่วัดพระนอนที่ตำบลบางแม่นาง
ขณะที่ทั้งสองหนุ่มกำลังโก๊งเหล้าขาว

เพราะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงการเคอร์ฟิลล
ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคุณนะ

สองคนเนี่ยเมาแล้วคุณ

แต่ก็พอจะบอกชื่อของตัวเองได้บ้าง

คนแรกคือนายสิทธิพงศ์สวนสุดอายุ สามสิบสอง ปี

อีกคนนึงคือนายอนันต์บุพิอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบในรถพบเหล้าขาวหนึ่งขวดนะครับ

กำลังจะขับรถกลับบ้านนั่นแหละ
แต่มาติดช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์พอดี

ก็เอาทำยังไงดีจะสี่ทุ่มแล้ว

มันไปไม่ถึงบ้านทำไงดี

เพราะกลัวว่าจะถูกจับกลางทาง
เข้ามาในวัดแล้วขออนุญาตพระแล้วนะ
ว่าพระท่านขอขอจอดรถนอนที่ลานวัดนะ

เอาจริงนะถ้าสมมุติเกิดว่าขออนุญาตพระแล้ว

แต่นอนไม่หลับฮะก็เลยไปซื้อเหล้าขาวมานั่งดื่มกัน
เจ้าหน้าที่ก็ถามต่อไปซื้อเหล้ามาจากไหน

ออกนอกเคหสถานระหว่างเวลาเคอร์ฟิลล์
โดยระหว่างจะพาไปโรงพักหนึ่งในผู้ต้องหา
ได้ร้องขอเจ้าหน้าที่ให้พาไปสภากาชาติก่อน

จะขอไปบริจาคเลือดก่อน

ว่าคือเลือดของเขาสามารถป้องกันโควิดสิบเก้าได้อะ

ใช่เหรอ เจ้าหน้าที่บอกอ่าใจเย็นไปโรงพักก่อนละกัน
จากนั้นก็ประสานตำรวจสพบางแม่นาง

ดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องของพรกฉุกเฉิน

ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่พบผู้ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน

เขาบอกว่าสนที่ไหนล่ะเคอร์ฟิลล์
มีกลุ่มวัยรุ่นออกมาขี่รถจักรยานยนต์
รวมถึงนั่งดื่มสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กัน
เมื่อคืนนี้ตำรวจสพเมืองพัทยาก็สนที่กำลัง
กับเจ้าหน้าที่ทหารมธบสิบสี่

ผู้ที่กระทำผิดฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์
และก็สามารถจับกลุ่มผู้ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์ได้ถึง สิบสี่ ราย
ซึ่งขับขี่รถออกมานอกบ้านในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์

ส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นแหละครับที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาเที่ยวเตร
โดยสามารถสกัดจับได้บริเวณด่านตรวจสี่แยกท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต
จึงควบคุมตัวไปดำเนินคดี
โดยผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับมีโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะเข้มข้นขึ้น
ถือว่าเป็นการเตือนก่อน
แต่หลังจากคืนนี้แหละจะเอาจริงแล้ว

เพราะว่าคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์คืนวันจันทร์
ใช่ สี่คืนเรียบร้อยแล้วนะฮะ สี่คืนมาเรียบร้อยแล้ว